เจ้าหน้าที่ที่ก็เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจครั้งนี้นะคะ
คือพลทหารเมธาหรือว่าพลทหารแบงค์
พลทหารแบงค์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สามจากเหตุการณ์นี้เลยก็ว่าได้
เพราะว่าเป็นคนที่ยืนเข้าเวรอยู่ยืนเฝ้าคลังอาวุธอยู่
แล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยยิงจนเสียชีวิตก่อนที่จะเข้าไปปล้นคลังอาวุธนะคะ
ซึ่งพลทหารเมธาวันนี้เนี่ยกองทัพก็มีการจัดพิธีส่งร่างกลับภูมิลำเนาอย่างสมเกียรติแล้วค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงสายที่ผ่านมานะคะ ที่สนามจอดเฮลิคอปเตอร์กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
พลตรีสุรชินกาญจนจิตติผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่สองเป็นประธานในพิธี
ส่งร่างวีรชนพลทหารผู้กล้าพลทหารเมธาเลิศสิริ
โดยพลทหารเมธาเลอร์สิริอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ เขาเข้ารับราชการทหารครั้งแรก
วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในตำแหน่งพลคลัง สังกัดกองร้อยสรรพาวุธคลัง
กองพันสรรพาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง
จากนั้น แปด กุมภาพันธ์ คนร้ายก็ได้ใช้อาวุธสงครามยิงพลทหารเมธา
ขณะปฏิบัติหน้าที่เฝ้าคลังอาวุธจนเสียชีวิต สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ
เบื้องต้นหน่วยงานต้นสังกัดมีการปูนบำเหน็จสามชั้นยศเลื่อนยศให้เป็นสิบเอก
และได้รับปูนบำเน็ตเงินเดือน ห้า ชั้น และเงินช่วยเหลืออื่นๆ ตามระเบียบของทางราชการ
โดยมีกองเกียรติยศนำขบวนขึ้นรถส่งศพไปภูมิลำเนาที่จังหวัดอุดรธานี
เพื่อบำเพ็ญกุศลศพตามประเพณีต่อไปนะคะ
ด้านยายของพลฐานเมธาก็บอกว่าหลานเนี่ยชอบอาชีพทหารมาก
ไม่กล้าไปจับใบดำใบแดงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
กลัวได้ใบดำกลัวไม่ได้เป็นทหารก็เลยตัดสินใจไปสมัครเป็นทหารเอง
มีความตั้งใจด้วยว่าหลังปลดประจำการช่วงเดือนเมษายน
จะไปสมัครเป็นทหารพรานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ว่าวันนั้นมันก็มาไม่ถึงนะคะ
ล่าสุดร่างของพลทหารเมธาก็ได้ถึงที่วัดโพธิสมพรในจังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดเรียบร้อยแล้ว
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพด้วยค่ะ
สำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพพลทหารเมธาเลิศสิริ
จะตั้งบำเพ็ญกุศลณวัดโพธิสมภรสวดพระพิธีธรรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์
และในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สี่โมงเย็นจะมีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ